มีคลิปหนึ่งที่เป็นสุนัขพันธุร้าย
ก็คือพิษบูกัดกับสุนัขไทยนะครับและปรากฏว่าสุนัขไทย
โอ้โหบาดเจ็บหนักอยู่พอสมควรนะครับ
ไปดูคลิปนี้กันก่อนเพราะหลายคนถามว่า
อาการของสุนัขไทยตอนนี้เป็นอย่างไร บ้าง เอาคืน

ต้องเบอร์ภาพครับเป็นภาพความรุนแรงระดับหนึ่ง
หลายคนที่รักสุนัขเนี่ยโอ้โห ใจเสียใจหายเลยนะครับ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่า
สักวันหนึ่งเราจะโตคนริมเมย
ขณะเกิดเหตุสุนัขกัดกันภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดตาก
โดยสุนัขพิษบูสีน้ำตาลรูปร่างตัวใหญ่นะฮะ
ได้กัดสุนัขอีกตัวซึ่งคาดว่าจะเป็นพันธุ์ไทย
จนมีสภาพสาหัสลากไปลากมาแบบนี้นะครับ

แม้ว่าจะมีคนเข้าไปแยกทั้งคู่ออกจากกัน

หรือแม้กระทั่งใช้เชือกดึงรั้งไว้แต่ไม่เป็นผล
เหตุการณ์ก่อนหน้าเพราะว่ามีสุนัขอีกตัวหนึ่ง

แต่ว่าถูกเจ้าของจับแยกขึ้นรถไปก่อนนะครับ
ขณะที่ผู้โพสต์ระบุข้อความไว้ว่าที่
เอาคลิปนี้มาลงไม่ใช่เอามาซ้ำเติม แต่ไว้เป็นการเตือนสติเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับผู้คนที่ชอบเลี้ยงหมาพันธุ์ดุแล้วพาออกมาในสถานที่ต่างๆต้องดูให้ดีๆผมไม่

ก็มีสาวรายหนึ่งที่ทำงานอยู่ในบริเวณปั๊มน้ำมันดังกล่าวนะครับ
ได้โพสต์ภาพอัปเดตนะครับ
อัปเดตนะครับว่าสุนัขสีขาวดำเป็นยังไงบ้าง
นะครับนี่ดูภาพนี้ดีกว่านะครับ
ก็ปรากฏว่าอาการคืบหน้านั้นดีขึ้นแล้ว
คือไม่ตายไม่ตายไม่ตาย.

นะครับก็อาการดีขึ้นนะครับแล้วก็
คนที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง

ขณะที่บางส่วนรับอาสาจะนำเขาเรียกว่าเจ้าเปี๊ยก
เจ้าเปี๊ยกไปรักษาต่อเพื่อหวังให้มีชีวิตรอดต่อไปนะครับ
อุทาหรณ์นะฮะสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขพันธุนะครับ